ประชาธิปัตย์ วันนี้จะต้องมีการประชุม

ปรากฏว่าล่มนะฮะองค์ประชุมไม่ครบครับ

พรรคประชาธิปัตย์จัดประชุมใหญ่วิสามัญประจำปี สองพันห้า
ก็จะเห็นหลายคนคุ้นหน้าคุ้นตาคุณชวนหลีกภัย

เดินทางมาร่วมประชุมกันคึกคักเลยนะฮะ
เพื่อเลือกหัวหน้าพักและกรรมการบริหารพักชุดใหม่
ตามข้อบังคับของพักการเมือง

มีบรรดาแกนนำเข้าร่วมการประชุมจำนวนมากนะครับ

นักข่าวก็รอลุ้นว่าใครจะได้เป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์
องค์ประชุมในช่วงเช้ามีทั้งหมด สองร้อยเก้าสิบเก้า คน
ครบตามกฎหมายและข้อบังคับของพรรค
แต่ว่าล่าสุดครับเมื่อช่วงบ่าย
องค์ประชุมพักประชาธิปัตย์นั้นล่ม

องค์ประชุมตอนช่วงบ่ายมีเพียง สองร้อยเอ็ด เสียงครับ

ขณะที่เกินครึ่งต้องได้ สองร้อยห้าสิบ เสียง
เลยต้องมีการสั่งปิดการประชุม
ทำให้ยังไม่สามารถที่จะเลือกหัวหน้าพักคนใหม่ได้นะครับ
สรุปว่าตอนนี้ยังเลือกหัวหน้าพักประชาธิปัตย์ไม่ได้

การประชุมล่มในภาคบ่ายที่ผ่านมา
รักษาการรองเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์ครับ

ให้สัมภาษณ์หลังจากการประชุมใหญ่นะครับบอกว่า
คือสมาชิกพักประชาธิปัตย์เนี่ย
บางส่วนอาจจะต้องรีบเดินทางกลับ
เลยเป็นเหตุทำให้องค์ประชุมในการเลือกหัวหน้าพักนั้น

เดี๋ยวรอจัดใหม่ภายในระยะเวลา สามสิบ วัน
ก็มั่นใจว่าการเลือกกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่นั้นจะผ่านฉลุยอย่างแน่นอน
เดี๋ยวคงจะได้มีการพูดคุยอะไรกันเพิ่มเติมด้วยในห่วงระยะเวลาจากนี้ไป
คุณติ่งมัลลิกาก็ประกาศตัวว่าจะลงชิงชัยเป็นผู้นำของพรรคประชาธิปัตย์ด้วย คุณมาริกาค่ะ
คราวที่ผู้หญิงต้องขึ้นมานำบ้างแล้วเจ้าตัวก็ประกาศก่อนหน้านี้นะครับ